คุณผู้ชมคะตามเรื่องนี้ค่ะ คดีนายฮารุผู้ต้องหาที่เป็นเจ้าลัทธิที่กักขังซ้อมทรมานและหลอกเงินผู้เสียหายผู้เสียหายมีหลายรายนะคะ
แต่ที่เรานำเสนอข่าวหลักก็คือผู้เสียหายห้าคนที่ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือในคอนโดมิเนียม
ก็คือนางสาวพลอยนางสาวไข่มุกนางสาวไพรินและลูกของนางสาวไพรินอีกสองคน
นี่คือนายฮารุนะคะเป็นสาวประเภทสอง
นี่คือคุณไพรินที่ถูกทำร้ายถูกน้ำร้อนราดที่ไหลก็จะเห็นว่าเป็นแผล
วันนี้ที่อยากให้ตามต่อก็เพราะว่าผู้เสียหายออกมาให้ข้อมูลแบบละเอียดมากค่ะพี่อุ๋ย
ก่อนหน้านี้ที่เราเคยเล่าไปว่าผู้เสียหายไม่กล้าพูดอะไร อ่าใช่
บอกแค่ว่าตัวเองทำเองเพราะว่าทำธุรกิจแล้วขัดทุนก็ต้องใช้หนี้ให้ฮารุ
ฮารุบอกว่าเป็นหนี้ร้อยสี่สิบล้าน หาเงินให้ทีละหกหมื่น ครับ
แต่ล่าสุดวันนี้ผู้เสียหายยอมเล่าหมดเลยละเอียดทุกอย่าง
คุณผู้ชมลองฟังดูนะคะมันไม่ใช่แค่ราดน้ำร้อน
มันไม่ใช่แค่แบบบังคับให้หาเงินมาให้มันหลายอย่างมาก
วันนี้นางสาวพลอยและนางสาวไข่มุกสองผู้เสียหาย
ที่ถูกนายฮารุฮวังสิริสาวประเภทสองและนายตรีเพชรรัตน์ทำร้ายร่างกายเข้าพบคุณปวีณานะคะที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีไปขอความช่วยเหลือและขอความเป็นธรรมแล้วก็เปิดแผลให้ดูเลย
ให้นักข่าวดูเลย นางสาวไข่มุกอายุสี่สิบแปดค่ะมีแผลฟกช้ำจากการถูกตบ ถูกตี ถูกกระทืบทั้งตัว
นี่เธอให้ดูแผลนะคะ มีรอยเตารีดนาบขาสองข้าง
ที่หนักที่สุดก็คือคุณผู้ชมคะตั้งแต่คอลงมามันพุพองหมดเลย
โดนน้ำร้อนราดทั่วตัวตั้งแต่คอมาจนถึงเอวอะค่ะ

นางสาวไข่มุกบอกว่ามิถุนายนปีที่แล้ว
รู้จักกับนายฮารุในชื่อหมอเคส
ตอนนั้นฮารุบอกเป็นผู้หญิงเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเกาหลี
เป็นหมอทูตประจำสถานทูตอเมริกา
ทำงานดูแลชาวอเมริกันที่เจ็บป่วยและรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬา
รู้จักจากการแนะนำของนางสาวไพรินและนางสาวพลอย
ฮารุเลยชวนทำธุรกิจขายคอลลาเจน
เธอคนนี้นะคะนางสาวไข่มุกคนนี้เนี่ย
หมดเงินให้กับนายฮารุสิบล้านห้าแสนบาทค่ะ

พฤศจิกายนปีที่แล้วฮารุบอกว่าก็ไข่มุกทำธุรกิจพลาด

ครั้งแรกที่โดนทำร้ายคือโดนตบหน้า
แต่หลังจากนั้นโดนถูกทำร้ายเรื่อยมา

อันนี้คือนางสาวไข่มุกนะคะ

ว่าที่เอาเงินมาลงทุนแต่รวมแล้วเนี่ยสิบกว่าล้าน
ขายที่เอ่ยอะไรเอ่ย
ส่วนนางสาวพลอยอายุสามสิบสี่เหยื่ออีกหนึ่งคนค่ะ
เล่าให้ฟังว่ารู้จักกับนายฮารุผ่านทางนางสาวไพลินเหมือนกัน
ช่วงเดือนตุลาคมปีหกสามเจอกันครั้งแรกนายฮารุดูดวงไพ่ทาโร่ให้
จากนั้นนายฮารุก็ชวนมาทำธุรกิจชวนทำร้านกาแฟ
ต้นเดือนธันวาคมปีหกสามฮารุชวนให้มาอยู่คอนโดมิเนียมด้วยกัน
นี่คือจุดเริ่มต้นที่ไปอยู่คอนโดมิเนียมด้วยกัน นายฮารุชวนค่ะ ครับ
มกราคมปีหกสี่นายฮารุขอเงินแม่ของนางสาวพลอยไปสองแสนบาท
อ้างว่าให้แม่ช่วยทำธุรกิจ แล้วก็มีแอปจำชื่อ
มีรหัสเข้าแอปธนาคารแอบกดเงินจากบัญชีแม่ของนางสาวพลอยออกไปอีก
สามแสนกว่าบาท จากนั้นพฤษภาคมปีหกสี่
ก็ให้เธอไปขอเงินประกันชีวิตขอคืนเงินขอเวรคืนเงินประกันชีวิตนะคะ
แล้วก็เอารถยนต์ไปจำนำด้วย ธันวาคมปีหกสี่
ตบหน้าให้เธอขายคอนโดพัทยาตบหน้าบังคับอะ
ทำร้ายร่างกายให้เธอเอาคอนโดมิเนียมไปขาย

ขออนุญาตเหยื่อนะคะเหยื่อพร้อมที่จะให้ข้อมูลนะคะ
ก็เลยมีเสียงให้คุณผู้ชมได้ลองฟังดูค่ะ
โทษทีนะฮะราดก็คือราดแค่ครั้งเดียว
ทั้งตัวหรือว่า คือครั้งแรกก็เหมือนจะฉอกใส่รอบหนึ่งก่อน
ขู่ก่อนใช่ค่ะแล้วก็ตอนหลังก็คือลาดทั้งตัว
คือเทอย่างนี้เลยค่ะแล้วแล้วแขนเราอยู่แบบนี้
มันก็เลยแบบลาก มาหนีไม่ได้เลยเหรอ
หนีไปไหนไม่ได้แล้วก็จะมีบางบางช่วงที่เขามัดมือไขว้หลัง
หรือว่ามัดปากไม่ให้ร้องอะไรอย่างนี้

รอบนี้ค่ะตั้งแต่โดนเตารีดเลย
แล้วก็หลังจากนั้นมาน้ำร้อนก็ด้วย
เตารีดก็โดนมัดปากเหมือนกัน ถุงน่องมัด ใช่ ใช่
แล้วก็ขนของส่วนตัวเราไปทิ้งหมดเลย

ใช่ไหม ปีที่แล้วแต่ว่าหนักสุดเนี่ยค่ะ
ช่วงเนี่ยกันยาที่โดนหนักที่สุด อืม

ก็คือฟันเฟินอะไรหน้านี่ก็คือเหมือนกล้ามเนื้อยึดเป็นก้อนไปหมด
แล้วก็แก้วหูทะลุทั้งสองข้าง
แล้วก็ตานี่ก็น่าจะมีปัญหาคือ

โอ้โห คือเยอะมากอะโดนทำร้ายเยอะมาก

ถูกจับตัดผมสั้นทั้งสองท่านเลยอะ
คือทั้งสองคนก็เล่าให้ฟังเนี่ยถูกกล้อนผมแบบนี้นะคะ
เล่าให้ฟังว่าช่วงต้นต้นปีนี้ค่ะ
นายฮารุบังคับให้ทั้งสามคน
ทั้งนางสาวไข่มุกนางสาวพลอยนางสาวไพริน
ออกจากราชการออกจากการเป็นพยาบาล
แล้วก็มาทำงานรีวิวสินค้าแบบเต็มตัว

เอาเงินเอาเงินจากการเป็นเจ้าหน้าที่ราชการ
พอลาออกก็จะมีเงินบำเน็ตบำนานอะไรแบบนี้
เอาเงินตรงนั้นของพวกเธอไปหมดเลย

ใช่แล้วโดนเอาเงินไปหมดเลยด้วย
คุณปวีนาก็เลยพานางสาวพลอยนางสาวไข่มุกและครอบครัวของนางสาวไพริน
ไปพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บิ๊กโจ๊กนะคะเพื่อติดตามความคืบหน้าทางคดี

อยากให้ช่วยเหลือเจรจาผัดผ่อนการชำระหนี้สินที่ถูกบังคับให้กู้ยืมมาลงทุนได้ไหม
จะได้มีเวลาหาเงินมาใช้หนี้
แล้วอยากให้ดำเนินคดีกับนายฮารุและนายตรีเพชรัตน์ให้ถึงที่สุด
ที่ผ่านมาเคยคิดฆ่าตัวตายเลยนะคะคุณผู้ชม
เหยื่อทั้งสองคนนี้บอกว่ามันไม่ไหว
มันเหมือนอยู่ในนรกมันหนีออกมาไม่ได้เพราะถูกข่มขู่สารพัด
ถึงขั้นเคยแบบพยายามจะฆ่าตัวตายอะ
สุดท้ายไม่กล้าฆ่าตัวตาย
และไม่กล้าหนีออกมาเพราะนายฮารุขู่
ว่าถ้าหนีออกมาหรือถ้าทำอะไรไม่ดีเนี่ย
จะไปทำลายครอบครัวของพวกเธอ

ทีนี้มันมีอีกประเด็นนึงคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องผู้เสียหายที่เป็นเหยื่อนะคะ
มีรูปถ่ายคู่กับคนดังในวงการนางงามเยอะเลย

ในฮารุที่เป็นสาวประเภทสองคนนี้ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ชอบนางงามมาก ชอบมาก
แล้วก็พยายามบังคับให้พวกเธอเข้าสู่วงการนางงาม
เนี่ยภาพสองท่านที่ประกบข้างเนี่ยค่ะ
ก็คือเหยื่อนะคะคือผู้เสียหายสองท่านนะคะ
ถูกบังคับให้แต่งตัวแบบนี้ทำผมฟูใหญ่
แล้วก็ไปตามเวทีประกวดนางงาม

แต่พอแต่งตัวสวยแต่งตัวแปลกก็เลยได้ถ่ายรูปคู่
ได้แบบได้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วตัวนายฮารุอ้างว่ารู้จักกับผู้จัดเวทีประกวดนางงามหลายคน
แล้วก็ต้องมีเอกลักษณ์นะทำผมผมฟูใหญ่แบบแต่งหน้าแต่งตัวให้เหมือนกัน

นายฮารุอ้างว่าจะได้เป็นที่รู้จักไง
จะได้เหมือนเป็นเน็ตไอดอลไปออกงานเป็นที่รู้จัก
เราจะได้ขายของได้แบบขายได้เยอะ
เขาจะไม่ได้ลักษณะว่าเป็นคนพาไปแต่เขาให้เราไปร่วมงาน
แต่ว่าบีฟงานไว้แล้วว่าไปเจอแม่ปุ้ยนะบอกแม่ปุ้ยว่าเออบอสฝากมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
แล้วแม่ปุ้ยก็จะฝากกลับมาว่าเออฝากบอกบอสเธอด้วยนะ

ตอนที่ไปตามเวทีประกวด นางงาม วันนี้ ทีมข่าวของ เราก็เลยยกหูโทรศัพท์ไปสอบถาม แม่ปุ้ย เขา ให้เราไปร่วมงาน แต่ว่า บีฟงาน ไว้แล้วว่
ก็ได้รับคำตอบว่าเอาจริงไม่รู้จักกับนายฮารุเลย

ที่เคยฝากนางสาวพลอยนางสาวไพรินนางสาวไข่มุกไปขอบคุณบอส
ไม่ได้มีอะไรเป็นการส่วนตัวนะคะ
เบื้องต้นพบว่าผู้ต้องหาก็มีแค่สองคนนี้แหละค่ะ
แต่ผู้เสียหายอาจจะมีเพิ่มนะคะ
ถ้ามีผู้เสียหายเพิ่มแจ้งความได้เลยสอนอไหนก็ได้พื้นที่ไหนก็ได้นะคะ
ส่วนประเด็นการค้ามนุษย์อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าจะสามารถเอาผิดผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้ในข้อหาค้ามนุษย์ได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองฟัง เสียงบิ๊ก โจ๊กค่ะ ชวนนะ คะให้ เข้ามาร่วมทำธุรกิจแล้วก็มีการสร้าง การจับกุมเนี่ยยังมีผู้หาอยู่สองคนนะครับนะคือนายฮารุกับลูกน้องเขาอีกคนนึงนะครับนะทีนี้
ส่วน ในส่วนผู้เสียหายใหม่นะครับนะที่มาเพิ่มเติมก็เดี๋ยวต้องสอบสวนนะครับ
ถ้าเป็นความผิด เข้าไปถึงก้าวไปถึงเรื่องความผิดฐานค้ามนุษย์ก็จะดำเนินคดีไปตามกระบวนการกฎหมายต่อไปนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาไปขยายผลต่อนะครับ
ฝากพ่อแม่นะครับนะว่าถ้าลูกท่านเนี่ยประสบ แบบนี้นะครับพ่อแม่เนี่ยจะต้องยืนในสิ่งที่ถูกต้องนะครับจะต้องไม่ไปปิดบังนะครับไม่งั้นสิ่งต่างๆเนี่ยจะเป็นเป็นตราบาปไปหมดนะครับ
คือวันนี้เราได้ข้อมูลจากผู้เสียหายสองคนก็คือนางสาวไข่มุกกับนางสาวพลอยเพราะว่านางสาวไพลินรักษาตัวอยู่นะคะ
ตอนนี้อาการก็ดีขึ้น ลูกของเธอทั้งสองคนตอนนี้น่าเห็นใจจริงๆมันมีประเด็นตรงนี้ค่ะที่เป็นห่วงเด็กมาก
ลูกของนางสาวไพลินทั้งสองคนไม่ยอมรับแม่ ไม่ยอมรับพ่อเพราะฝังใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่ถูกขังอยู่ในคอนโดมิเนียม
เพราะนาย ฮารุ สั่งให้นางสาวไพลินผู้เป็น แม่ทำร้ายลูกตลอดเลย ทำร้ายลูก ตลอดแล้วนายฮารุให้เด็ก เรียก ตัวเองว่า แม่ ไงคะถูกใคร สั่งให้ตบ อ้าว ไอ้ไอ้ รู้แล้วมึง สั่งให้เขาตบลูก ทำไมอะ
พอแม่แท้ทำร้ายลูกนายฮารุผู้ต้องหาก็ ทำทีเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดูเดี๋ยวปลอบพยายามจะให้เด็กไปรักตัวเองอะ แต่
ตัวเองรับบทเป็นคน ดีอะ โยนความ ผิดโยนบทร้ายไปให้แม่เด็ก ตอนนี้น่า สงสารมากเด็กกลายเป็น กลัวแม่ เกลียดแม่ ไม่เอาพ่อไม่เอาแม่เลยคุณผู้ชม โอ้โหตรงนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ ต้องไปดูแล เด็กๆอย่างใกล้ชิดนะคะ ลองใจ แสดง ว่าสั่งสั่งให้ตบกี่ที ตบทำไมเนี่ยตา ลูก เขียว เลยเนี่ย ตาเด็ก ครับ อ้าว สอง ทีเด็ก
ซึ่งนายฮารุกับนายตรีเพชรรัตน์ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาคดีอาญาข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
แล้วเดี๋ยวก็จะมีข้อหาอื่นเพิ่มขึ้นมา
พฤติกรรมนี่แบบสุดแสบจริงต้องเอาให้หนักนะต้องเอาให้หนักนะฮะ